อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชนบุรี
สร้อยคอทองคำอีกเหมือนกันค่ะหนุ่มโรงงานกระชากสร้อยหนักสามบาท
พร้อมกับพระทองคำอีกหนึ่งองค์ที่ชนบุรีนะคะตำรวจก็ตามจับตัวได้แล้ว
เช่นเดียวกันนะคะนายจารึกหรือว่าในเอี่ยวโพกลิ่นนะคะ
อายุสามสิบปีคือก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ตำรวจเนี่ยจับตัวแล้วก็ยึดของกลางนะคะทั้งรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ที่เปลี่ยนระหว่างหลบหนีด้วยนะคะนี่ค่ะ
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกทำจริงเพราะว่าติดการพนันออนไลน์จะเอาเงินไปใช้หนี้
แต่ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนก็เลยต้องเกาะเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนผู้เสียหายก็ขอบคุณเลยค่ะเพราะว่าตำรวจทำงานรวดเร็วมาก
หนีข้ามจังหวัดใช้เวลาสามวันจับได้นะคะแต่ก็ต้องย้ำเตือนนะคะ
ตำรวจบอกว่าใครที่ใส่ทองคำหรือทรัพย์สินมีค่าต้องระมัดระวังดีค่ะ
แล้วก็เราต้องคอยดูรถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ถ้าเจอก็ต้องแจ้งตำรวจด้วยเพราะว่าอาจจะเป็น ภาชนะที่คนร้ายเนี่ยใช้ในการก่อเหตุค่ะ